ที่วัดสุวรรณคูหาครับที่พังงาเนี่ยเป็นแหล่งท่องเที่ยวชื่อดังของจังหวัดเขาเลยนะ
ปกติแล้วเวลาคนไปกราบไหว้สการะ อะก็ไหว้กันตามปกติไม่มีอะไร อืม
แต่ทีนี้รอบนี้เขาฮือฮาบริเวณหินครับ

เป็นหินที่มีรูปร่างคล้ายกับเจ้าแม่กวนอิม
มีงูสีขาวอยู่นี่ เออเรารายงานข่าวมาก็เยอะ อ๋อ เออ
งูขาวจั๊วขนาดเนี้ย ไม่ค่อยจะเห็นนะฮะ ค่ะ อืม
วัดแห่งนี้อยู่ที่ตำบลกระโสมอำเภอตะกัวทุ่งครับที่พังงา
ครับแต่ละวันนักท่องเที่ยวก็มากันเยอะเลยแล้วเขามาฮือฮาตรงบริเวณ

มีงูตัวนี้เลื้อยยาวประมาณสักสองเมตรเนี่ย
ค่อยเลื้อยช้าลงไปในพื้นถ้ำครับ

นักท่องเที่ยวก็สนใจกันตามถ่ายภาพกันใหญ่เลย
พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าไม่เคยเห็นมาก่อน

ไม่ได้โรยแป้งยังไม่ได้โรยแป้ง

ผู้เท่าผู้แก่ในพื้นที่บอกว่าภายในถ้ำสุวรรณคูหาแห่งนี้
มีงูเจ้าถ้ำอยู่หลายตัว
ตัวเล็กก็มีตัวใหญ่ก็มี
บางทีก็เป็นงูเผือกหรือว่างูสีขาว
แต่พวกงูเหล่านี้ไม่ทำอันตรายกับใครนะครับ
ใครมาพบเห็นเนี่ยถือว่าโชคดีนะ
คุณผู้ชมผมและคุณน้ำแข็งก็โชคดีนะเนี่ย

ได้ดูได้เห็นกับตาแต่ผ่านจอนะ

ฟิลเดียวกันกับแบบงูเจ้าที่อะไรอย่างนี้หรอคะ

ถ้ำหมดแต่ดูงูคุณผู้ชม